ไปดูต่อกันที่สาวคนนี้หน่อยดีกว่านะคะสำหรับนางงามคนสวยสุดแซ่บเมย่านนทวันทองเหลง
แต่ว่าบอกเลยว่ามีข่าวว่าคืนดีกับสามีแต่ท้ายที่สุดก็บินไปหาเขาไม่ได้สักทีค่ะ
เพราะว่าสถานการณ์โควิดติดขัดไปซะหมดค่ะเดินทางข้ามประเทศก็ไม่ได้นะคะ
เมย่านนทวันก็เลยได้รับผลกระทบเรื่องนี้เหมือนกันที่ผ่านมาเนี่ยเธอบอกว่าถูกเลื่อนไฟล์บินมาตลอดเลย
ไม่สามารถพาน้องเบลินลูกชายเนี่ยบินลัดฟ้าไปเจอคุณพ่อฟิลิปบรามัสนะคะที่สเปนได้นะคะ
ตอนนี้คุณพ่ออยู่สเปนค่ะตอนนี้สถานการณ์ที่ไทยเนี่ยเริ่มดีขึ้นและหลายสายการบินกลับมาเปิดให้บริการแล้ว
เมย่าบอกว่าทุกวันนี้เตรียมความพร้อมค่ะไปตรวจร่างกายเช็คโควิดเช็คสุขภาพอย่างจริงจัง
แต่พอถึงเวลาแล้วเมย่าบอกว่าไปกี่ทีก็ยังต้องผิดหวังอยู่นะคะเพราะว่าต้องหยุดกับการเดินทางไปอีกเช่นเคยนะคะ
เจ้าตัวก็โพสต์ภาพพร้อมกับเขียนข้อความในไอจีบอกว่าขอโพสต์ท่ายอมใจหน่อยแล้วกัน
หลังจากเพิ่งเลื่อนตัวรอบที่สี่แล้วนะคะเลื่อนไปแล้วอีกสองอาทิตย์ข้างหน้าแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องเลื่อนอีกกี่รอบนะคะ
ประกาศมาว่าคุณแม่เนี่ยยังสามารถรับงานในไทยได้นะคะเอาเป็นว่าบินไม่ได้ในไทยยังรับงานรัวๆแล้วกันนะคะค่านมลูกมันแพงเธอว่าอย่างนั้น
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่สุดสตรองนะคะเป็นคุณแม่ที่อารมณ์ดีคิดบวกตลอดเวลานะคะ
ฉันไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะช่วงนี้เมย่าสวยขึ้นนะคุณ ออร่านะ ใช่ค่ะสวย